หลายคนณเวลานี้ คุณผู้ชมเองเราทุกคนอยากจะไปเที่ยวกันนะ คะ ครับค่ะ
และคนอยากจะไปลงน้ำทะเลกันสักหน่อยรวมถึงนักท่องเที่ยว
ขวัญเอามาเตือนภัยบางทีมันเหมือนคลื่นลมดูสงบ
ลงไปว่ายน้ำแล้วอยู่ดีอ้าวคลื่นมันมาแรง
ซัดนักท่องเที่ยวรายนี้จมหายลงไปในทะเล
จังหวะมีพลเมืองดีมาเห็นแล้วพยายามจะไปช่วยชีวิตค่ะ
เจอแล้วเจอแล้วลงเลยลงเลย ลงดึงดึงดึงดึงน้าน้าถือให้หน่อยน้าถือให้หน่อย ถือให้หน่อยถือหน่อยไม่ได้เพื่อเพื่อเพื่อ โอ้ ยนาที ชีวิต จริงๆ คุณ ดูนาที ชีวิตนาทีชีวิตจริงๆนะคะ
แล้วสังเกตในคลิปเราได้ยินเสียงโวยวายของคนที่เป็นพลเมืองดี

ในขณะเดียวกันคุณรู้สึกไหมเสียงลมตีแรงมาก
แล้วคุณดูถ้าลมแรงขนาดนี้คลื่นมันก็จะแรงตามมา

ใช่ค่ะเชอรี่แล้วนี่คือจังหวะที่ช่วยนักท่องเที่ยวรายนี้ขึ้นมานะคะ
เป็นนักท่องเที่ยวชายอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
ลงไปเล่นน้ำทะเลที่หาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรี
แล้วมีพลเมืองดีสังเกตว่าเอ๊ะมันดูผิดปกติเหมือนเขาจมน้ำหรือเปล่า
เลยตัดสินใจรีบวิ่งลงไปช่วยเหลือค่ะ
หามเอานักท่องเที่ยวท่านนี้ขึ้นมาบนฝั่ง
ตอนนั้นเขาอยู่ในสภาพที่หมดสติแล้วนะคะ
จึงมีการช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็รีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาล
ถ่ายทอดสดเพชรบุรีเอาไปโพสต์ไว้เขาระบุข้อความเอาไว้แบบนี้ว่า
มีนาคมจมน้ำทะเลหาดเจ้าสำราญ
ทุกนาทีมีความหมายกับชีวิตมากและเราช่วยกันเต็มที่
อันนี้เราชื่นชมพลเมืองดีทุกคนเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวรายนี้เขาบอกว่าน่าจะมาจากที่อื่นมาจากจังหวัดอื่น

ตั้งแต่ช่วงเช้าวันเกิดเหตุ ยี่สิบสาม มีนาคม
ตอนแรกอย่างที่ขวัญบอกว่าคลื่นทะเลมันดูสงบน้ำนิ่ง
แต่เหมือนกันนักท่องเที่ยวรายนี้พอเล่นน้ำไปได้สักพัก
มีคนเห็นว่าเฮ้ยลักษณะเหมือนคลื่นลมมันแรงมากขึ้น
เขาก็พยายามจะรีบเดินกลับเข้าฝั่ง
แต่คุณจังหวะนั้นไม่ทันถูกคลื่นซัดจมน้ำลงไป
จนตัวเองหมดสติก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว

อ่าไปเที่ยวทะเลก็ระวังกันด้วย
บางทีมันแป๊บมันไปอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วมันหักเป็นเหวลงไปเลย

ช่วงนี้อากาศร้อนหลายคนอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลก็ระวังกันด้วย